คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ
ตำรวจสืบสวนภูทรภาคหนึ่งวิสามันฆาตกรรมคนร้ายไปหนึ่งคน
แต่ประเด็นก็คือคนร้ายคนนี้เขาก่อเหตุคดีอุกชะกันหลายคดีมากเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการข่มขืนเรื่องของการชิงทรัพย์
คือตำรวจแกะรอยจนเจอแล้วตำรวจก็จะเข้าจับกลุ่ม
แต่ว่าคนร้ายคนนี้เขาสู้สู้กับตำรวจจนถูกวิสามันฆาตกรรมค่ะ
บ่ายสามโมงครึ่งวันนี้นะคะตำรวจสพชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
ได้รับแจ้งจากทางเจ้าที่ตำรวจสืบสวนภาคหนึ่ง
ว่าได้วิสามันฆาตกรรมคนร้ายที่ห้องเช่า
อยู่ในพื้นที่ถนนเกษตรอุดมตำบลคลองคอยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ทางตำรวจก็ไปตรวจสอบกันนะคะผู้บังคับบัญชาก็ลงพื้นที่กันไป
เป็นห้องเช่าชั้นเดียวนะคะพบศพนายเฉลิมบัวอ่อนอายุสี่สิบหกปีหรือในปานค่ะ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
นางสาวรุ่งพัฒสอนอายุยี่สิบแปดปีและนางสาวฟ้าอายุยี่สิบแปดปีตอนที่กำลังนั่งรอซักผ้าอยู่ที่ร้านซักผ้าแถวแถวอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีได้ทรัพย์สินไปเยอะเลย เนี่ยค่ะเป็นภาพจังหวะเหตุการณ์ที่มันเกิดเรื่องคราวนั้น ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ คือหลังเกิดครับ เหตุเนี่ยตำรวจเขาแกะรอยนะคะ จนรู้ว่าในปานคนนี้หนีไปซ่อนตัว ก็เลยจะเข้าไปจับกุม แต่ในครับอืม
ปานเอาปืนยิงใส่ตำรวจ ตำรวจยิงสวนไปสองนัดกระสุนเข้าอกเลยอะก็เลยเสียชีวิตคาที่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
นี้เป็นเหตุการณ์เก่าที่ร้านซักผ้า นี่ค่ะ ลายทหารก็คือในปาน แต่คุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่คดีนี้ไงคะ ที่เคยไปก่อเหตุเอาไว้ ครับ
เขาต้องหยิบเงินให้เห็นไหมเนี่ย ใช่ค่ะ ได้ทรัพย์สินไปหลายอย่างไงคะ
มาถึงมานี่แป๊บเดียวได้เงินเขาต้องเอาเงินให้หมดเลย ใช่เขาก็กลัว
ผู้เสียหายเขากลัว คือในปานคนนี้ อืม ครับ
เคยร่วมกับพวกก่อเหตุชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์และ ข่มขืน ด้วย ใช่มีปืนขู่ค่ะ ก่อเหตุหลายอย่างค่ะข่มขืนยังมีเลยนะคะ อุ้ยนี่นี่นี่เอาปืน มาขู่ด้วย โอ้โห
นี่เอากระเป๋าอีก ได้ทรัพย์สินไปสิบอย่างจากเหตุการณ์นั้น

นี่ฮะที่เขาเรียกว่าเนี่ยนี่มาปล้นกันชัดนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะเนี่ยนะ
คือในช่วงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเนี่ยค่ะมีหลายคดีเลยนะคะ
เฉพาะในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีคือสามคดีนะคะ
จังหวัดนนทบุรีคือสองคดีนะคะ
จังหวัดนครราชศรีมาอีกหนึ่งคดี
สอนอทุ่งสองห้องอีกหนึ่งคดี
แทงตำรวจสภบางบัวทองได้รับบาดเจ็บตอนเข้าจับกลุ่มตัวด้วย

พ้นโทษออกมาจากเรือนจำยี่สิบเก้าธันวาคม

นี่นะคะสุดท้ายตำรวจจะไปจับกลุ่ม
จากกรณีที่ไปก่อเหตุที่ร้านซักผ้า

กลายเป็นว่าสู้ตำรวจยิงใส่ตำรวจ

คุณวิมวลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปค่ะ

เป็นด้านหลังห้องหลังสุดนะคะห้องสีม่วง

ทุกคนก็ตกใจนะคะคนที่เช่าห้องอยู่แถวนี้
ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าไม่เคยมีใครเห็นผู้ชาย
คนที่ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมมาก่อนนะ
แต่ผู้หญิงเจ้าของห้องเช่าอยู่ที่นี่กับลูกสาวมาห้าหกปี
บอกว่าเขาตกใจนะที่มีผู้ต้องหาหลบหนีคดีมาอยู่ที่นี่

คนที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่ากำลังดูลูกสองคนเล่นอยู่ใกล้แถวนี้แหละ
ตำรวจเดินมาบอกว่าเอาลูกเข้าบ้านก่อน
มีคนร้ายอยู่ที่นี่อันตราย
ตำรวจเดินมาบอกแบบนี้เอาลูกเข้าบ้านก่อนอันตรายมีคนร้ายมาพักอยู่ที่นี่
จนตำรวจมา มีคนร้ายเนี่ยเราก็เรียกลูกลูกไปเรียกว่าแม่ตำรวจมา
เราก็เลยมองตรงหน้าต่างว่าเห็นอ้าวเห็นเขากำลังแบบ ให้เราหมอบ
ให้เรามอบว่ามีคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยว่าว่ามีปืนเขาก็เลยฟักปืนขึ้นมา
ตำรวจอะสามคน ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เลยหนีไปอยู่ห้องน้องสาว

เห็นปืนตำรวจที่เขาเอาขึ้นมาว่ากำท่าจะยิงอะ
แล้วนี่เราก็เลยหนีไปห้องน้องสาวข้างเราก็แอบดูเนี่ย
จังหวะจังหวะปุ๊บก็ได้ยินเสียงปืน
ส่วนปฏิบัติการของตำรวจลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณวิมลวันทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
ภาพนี้ค่ะ รถกระบะของตำรวจชุดสืบสวนสภ.ราชพฤกษ์นะคะ
ภายในมีตำรวจสี่นายขับไปที่บ้านเช่าที่คนร้ายซ่อนตัวอยู่

หลังจากนั้นประมาณสักสิบนาทีก็มีรถตู้มาจอดหน้าร้าน
สีขาวแบบนี้รถตู้คันนี้
จนประมาณสักบ่ายสามโมงสิบนาที
ตำรวจนอกเครื่องแบบนายหนึ่งเดินไปที่ร้านค้าไปพูดคุยทำความเข้าใจ

ตำรวจไปเตือนชาวบ้านก่อนนะคะ
อย่างที่คนเมื่อสักครู่นี้บอกตำรวจไปบอกว่าเอาลูกเข้าบ้านก่อน ก็มีใครสักคนหนึ่งตัวเล็ก

คือตำรวจไปเตือนก่อนไปเตือนที่ร้านด้วย
เตือนว่าคนร้ายมีปืนนะให้ระวังตัว
นี่นะคะ ตำรวจก็ปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่ต่อเนื่อง

หลายรอบหลายคดีติดคุกออกมาแล้วก็มาก่อเหตุอีก

แต่เหตุการณ์ที่จะไปจับครั้งนี้มันคือเหตุการณ์ที่ร้านซักผ้า